ธุรกิจบัณฑิต มหาวิทยาลัยเก่าแก่ที่ยืนหยัดมานาน สี่สิบแปด ปี
กับโจทย์ใหม่ คือร่วมผลักดันประเทศไทยสู่ยุค สี่จุดศูนย์
ตั้งแต่ที่เข้ามา ห้า เดือนเนี่ยคือทีมกลยุทธ์ทำงานหนักมาก
โดยสภาพแวดล้อมเป็นแบบนี้เราจะเดินยังไง
สี่จุดศูนย์ เพราะฉะนั้นวิสัยทัศน์ทั้งหมดเนี่ยจะให้พูดมันก็ยาว